ชายเหมือนกัน เออกินกันเว้ยเสร็จ แล้วตีกัน อืม ครับผม อา

นี่ไงคู่คุณก็ระวังไว้เนี่ย
อคือแบบว่านัดกันไปกินกันแล้วก็คงจะแบบว่ามีความคิดบาง

นักร้องคงจะเป็นตึกเดียวกับฉันนี่แหละ
นักร้องเนี่ยตึกเดียวกับฉันตึกเดียวกับฉันสองคน
กินกับดาราดาราตึกเดียวกับ

ดาราตึกเราออ่าง
ไปกินกับนักร้องตึกที่คุณทำงานอยู่

กินกันไปก็คงจะแบบว่าครั้งแรกเจอกันคง sparking

คุณรู้ได้ยังไงคุณไปอยู่ตรงปลายเท้าเขาเหรอ?

ฉันโทรศัพท์ไปถามเฮ้ยสรุปกินกันหรือเปล่า

มึงจะกินอะไรล่ะเป็นเมียทั้งคู่อะจะไปกินอะไรกันล่ะ เออ อ๋อ หวานเนาะ
สรุปออ่างคนนั้นแล้วเราสรุปกันแล้วคือ
อ้วนรีเทิร์นครับผม จริงเหรอ?
คุณอ้วนรีเทิร์นฮะตอนนี้กินแล้วยังคายอยู่เลยนะฮะ อ้วน

อ้วนเธอนี่ที่ไปนอนกับศพเนี่ยนะ
อยากรู้มากเลยเขาบอกว่าเป็นดาราออ่าง
ไม่ใช่อีแกงอีแกงส้มไม่ใช่เป็นเก้งอีแกงส้มรับรอง

ชื่อกศชื่อย่อกศ

ตัดอีแกงส้มอีแกงส้มไปไปไม่ได้
แล้วใคร เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุย ฉันรับรอง